ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเห็ดออกเยอะใช่ไหม
แต่เราจะพาคุณผู้ชมไปที่นี่ค่ะ
ไร่กาแฟแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชร
มีเห็ดที่ผุดออกมาแล้วทำกำไรให้กับโหร้านนี้มากมาย
เห็ดนี้คืออะไรไปดู
คุณค่ะจะบอกเลยว่าทำเป็นอาหารก็อร่อยนะคะ

ไปที่ไร่กาแฟของร้านกาแฟศิลาแหลง
อยู่ริมถนนพะหนโยธินเลขที่หนึ่งหกสี่หมู่สี่
บ้านเนินกรวดตำบลลานดอกไม้ตก
อำเภอโกสัมภีนครจังหวัดกำแพงเพชร ครับ
คุณขาไร่แห่งนี้นะเขาปลูกต้นกาแฟด้วย
ต้นลำไยด้วยโดยมีคุณสุวิทย์สาคอนธัญวิทย์เป็นเจ้าของแบบนี้
พาเราไปดูเห็ดที่สร้างรายได้ดีดีเห็ดตรงนี้คือเห็ดโคน
มันผุดขึ้นมาภายในสวนกาแฟหลังร้าน
เป็นแบบว่ากลุ่มมีดอกสีขาวแล้วก็เริ่มบานแล้วนะคุณนะ
โดยเฉพาะที่ใต้ต้นลำไยนี่มีเห็ดโคนผุดขึ้นมากกว่าห้าสิบดอก
บางดอกบานมากบางดอกยังตูมอยู่
คุณสุวิทย์ก็เลยใช้ไม้เสี่ยมแหลมไม้เสียมแหลม
แทงลงไปในดินที่ใกล้กับเห็ดโคน

น้องใบตองเห็ดโคนเอาจริงมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้น

ต้องงัดเพราะว่าเห็ดโคนจะออกปีละครั้ง
คุณนึกออกไหมแล้วเห็ดโคนมันอยู่ในดิน
งัดมันก็ต้องค่อยงัดออกมา
เขาว่างัดขึ้นมาเขาจะได้ทั้งรากของเห็ดโคนขึ้นมา
ได้เป็นแบบยาวสวย
ถูกต้องเพราะเห็ดโคนมันคือโคนมันยาวคุณนึกออกไหม
ถ้าเราไม่งัดไปตัดเอาแต่ดอกไม่ได้

ก็เลยทำให้เห็ดโผล่ขึ้นมาในที่เดิม
ทุกปีทุกปีที่เคยโผล่มา
เนื่องจากว่าเห็ดโคนเนี่ยนะจะเกิดตามจาวปลวก
ที่อยู่ใต้ดินคุณเป็นเชื้อของเห็ดโคนนะ
แต่มันจะขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะอันนี้บอกก่อนนะ
เห็ดโคนเป็นเห็ดที่ไม่สามารถเพาะได้
คือตอนนี้เริ่มจะมีคนพยายามที่จะทดลองในการเพาะและ
แต่มันยังไม่ได้ออกมาเป็นรูปร่างสำเร็จเท่าไหร่นะคะ
ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเห็ดโคนมันอร่อย
แล้วราคาค่อนข้างสูงและประกอบอาหารได้
เห็ดโคนดองน้ำปลาไหม นักถนอมอาหารเอาไว้

ได้หมดเลยราคาขายดีกว่ากิโลกรัมละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท

อันนี้แล้วแต่ดอกตูมดอกบานด้วยนะ
บางปีราคาถ้ามีน้อยราคาจะสูง
ตามแบบอุปสรรคอุปทานก็ว่ากันไปนะคะ
เป็นของดีหน้าฝนในช่วงนี้จ้า จ้า